คุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยพี่บุ๊คจู่เขาคลั่ง
แล้วเขาเข้าใจไปเองว่าเพื่อนบ้านมาทำคุณสัยใส่เขา
เขาก็เลยคว้าปืนค่ะเดินไปหาเพื่อนบ้านคนนั้น
กราดยิงหกนัดปรากฏว่าเพื่อนบ้านนั่งอยู่บนม้าหิน
อ่อนตรงหน้าบ้านตรงนั้นนะคะตายคาที่เลย
อยู่ถูกยิงฮะ คือ ไม่มีความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้น จู่ๆถูกยิง ค่ะ
ก่อนจะโดนยิงนะเพื่อนบ้านที่เป็นคนตายนะคุณ
ยังหันไปถามอยู่เลยว่ากินอะไรหรือยังหรือว่ามาทำอะไร

เนี่ยก็ไม่รู้เลยนะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขามาไม่ดีอะค่ะ
พกปืนมาด้วยแล้วสุดท้ายตายตรงนี้

ใช่ค่ะ นี่อุกอาจมากเลยนะคะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดว่าไปสืบสาวราวเรื่องเนี่ยครับ
ใจความสำคัญคือประเด็นสำคัญคือผู้ก่อเหตุเนี่ย
มีอาการทางจิตประสาท นะคะแล้วเขาก็คลั่งไคล้ในเรื่องของ ใช่ฮะ
ศัยศาสตร์มากชอบเรื่องของศาสตร์มนต์ดำลึกลับอะไรแบบนี้นะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ในท้องที่ตำรวจสพร่อนพิบูรณ์ไปตรวจสอบเหตุยิงกันในบ้านตรงนี้แล้วค่ะ
ภายในหมู่บ้านปัดโวกหมู่ที่หกตำบลหินตกอำเภอร่อนพิบูรณ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่คือสภาพศพผู้ตายนะคะ
ผู้ตายชื่อว่านายจำนงทองพรมอายุห้าสิบเก้าปี
แล้วเป็นรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งด้วย
รวมถึงเป็นเจ้าของบ้านจุดเกิดเหตุค่ะ
หงายเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ตรงนี้
สภาพคือไม่ได้ใส่เสื้อนุ่งกางเกงขาสั้นตัวเดียวสีดำนะคะ
ตรวจสอบพบว่าผู้ตายคือคุณจำนงเนี่ย
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดเข้าที่กลางอกสองนัด ครับ
นิ้วชี้ขวาหนึ่งนัดนิ้วชี้ซ้ายหนึ่งนัดใต้รักแร้อีกหนึ่งนัด
แล้วที่ปากอีกหนึ่งนัดฟันล่างเนี่ยหักหลายซี่เลยนะคะ
แล้วกระสุนเนี่ยมันไปตุงอยู่ที่โหนกแก้ม
หนกแก้มด้านขวาคือกระสุนคา
ถูกกระหน่ำยิงรวมทั้งสิ้นหกนัดเลยนะ
ใช่ค่ะอุกอาจมากเลยนะคะ
ผู้ก่อเหตุก็คือชื่อว่านายรอนอายุสามสิบปีนะคะ
แล้วเป็นใครอะเป็นหลานชายของผู้ตายอะค่ะ
เป็นเพื่อนบ้านธรรมดาด้วยนะเป็นหลานชายด้วยเป็นญาติกันนะ
เป็นญาติกันด้วยค่ะหลังก่อเหตุก็เดินกลับไปที่บ้าน
ไปนั่งเล่นที่บ้านเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตำรวจบอกว่างานง่ายเลยเข้าไปรวบตัวควบคุมตัวนายรอนเนี่ยนะคะ
พร้อมกับยึดอาวุธปืนของกลางขนาดจุดสามแปดที่ใช้ก่อเหตุหนึ่งกระบอก
ค้นในบ้านไปพบปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งกระบอก
ก็เลยยึดไว้เป็นของกลางแบบนี้นะคะ
นอกจากนี้ยังไปพบปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดจำนวนหกปลอกที่นายรอนเนี่ย

คิดว่าน่าจะเป็นการทำลายหลักฐานนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็เลยมีการควบคุมตัวนายรอน

เราต้องไปคุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิต
ชื่อว่าคุณวันนี้อายุห้าสิบห้าปีบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุสักประมาณสิบโมงเช้า
นั่งกินข้าวอยู่กับสามีก็คือผู้ตายอยู่ในบ้าน

เสร็จแล้วสามีก็เดินออกไปล้างจานหน้าบ้าน

นายรอนเนี่ยเดินเข้ามาหน้าบ้าน

ยิงคุณจำนงเสียชีวิตตรงนั้นเลยนะคะ
ถามต่อที่ผ่านมาเนี่ยนายรอนมีพฤติกรรมแบบนี้ไหมไม่

นายรอนเป็นพวกคลั่งศัยศาสตร์

ตนเองเคยเห็นนายรอนด่าพ่อแม่

เพราะนายรอนคิดว่าตากไม่ถูกที่
แล้วเดี๋ยวจะทำให้ยันที่ศักดิ์มา
ของศัยศาสตร์ที่ไปเอาเข้าบ้านมา

ใช่ค่ะก็เลยด่าพ่อแม่ตัวเองนะคะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตยืนยันว่า
ตนเองไม่เคยมีเรื่องบัดหมางอะไร

ที่สำคัญสามีก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมาง

ไม่เคยเล่นของอย่างนั้นเลยไม่มีที่บ้านไม่
รู้เรื่องอะไรเลยเขาบอกว่าทำของใส่เหรอ แปลว่าเป็นอาการทาง ไม่คือคืออย่างนี้นะเขาอะไปสักมาเต็มตัว

สักกี่สิบสักกี่อาจารย์ก็ไม่รู้

แล้วทีนี้พาเขาไปล้างอะไรที่ที่วัด

แล้วล้างออกเขาบอกว่าทำของครบรองหมดแล้ว
เขาบอกว่าแม่เขาทำของเขาปรองหมดแล้วเพราะว่า
เอากางเกงในมั่งผ้าถุงมั่งไปตากข้างบ้านอะไรอย่างนี้

ชี้หน้าว่าแม่มันชี้หน้าชี้หน้าว่าทำของครอบรองหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นี่ฮะป้าวันนี้ภรรยาของผู้ตายคือนายจำนง

ตอนที่ผู้ก่อเหตุเดินอาดมาที่บ้านของนายจำนง
นายจำนงล้างจานอยู่และนายจำนงก็เห็นนะ
ก็ยังทักทายเป็นปกติเลยถามว่าไปไหนนะฮะ
แต่นี่ครับผู้ก่อเหตุมาในลักษณะเหมือนแบบโอ้โห
ของเข้าหรือว่ามีอะไรแปลกหรือเปล่า
เหมือนเป็นผีอะไรอย่างนี้นะฮะตามความเชื่อ
ตามที่คุณป้าภรรยาของคนตายเล่าให้ฟัง
บอกว่าผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมแปลก เกี่ยวกับการคุณสัย
เกี่ยวกับผีสางอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็นี่คนตายยังถามเลย
เอาไปไหนมาทักทายปกติผู้ก่อเหตุไม่ตอบครับ
ชักปืนรัวยิงหกนัดใส่คนตายที่ไม่รู้อิโนอิเน่
ไม่รู้ว่าตัวเองจะตายด้วยซ้ำ ใช่ ไม่ได้ตั้งตัวเลย
คุณผู้ชมค่ะครอบครัวเนี่ยนำศพของคุณจำนงเนี่ย
ตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดพิสารนรมิตรนะคะ
แน่นอนว่าบรรยากาศก็โศกเศร้าภรรยาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
บอกว่าผู้ตายมีลูกสาวสองคนพี่บุ๊คแล้วน่าเศร้าใจมาก
ลูกสาวคนโตเพิ่งจะไปทำงานที่กรุงเทพหลังจบปริญญาได้เพียงหนึ่งวัน
หลังจากที่ เนี่ยเพิ่งจบการศึกษาได้เพียงหนึ่งวันนะคะ
ครับแล้วเพิ่งไปทำงานเพิ่งแยกจากพ่อไปเอง
ใช่ค่ะแล้วพอลูกสาวเนี่ยทราบข่าวร้ายก็ลงมาจากกรุงเทพค่ะ

ทีมข่าวมีโอกาสไปพูดคุยกับแม่บังรอนหน่อยแม่ในรอนหน่อย
นายรอนนายรอนเนี่ยคุณแม่บอกว่าเป็นลูกชายที่สติไม่ค่อยสมประกอบนะ
ครับ เป็นเพราะว่าเมื่อห้าปีก่อนเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุขี่รถ
ชนเข้ากับสุนัขสมองได้รับการกระทบกระเทือน
หมอผ่าตัดช่วยชีวิตเอาไว้ได้ครั้งนั้นแต่ ถึงจะรอดมา
นายรอนเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะคะ
เพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยพูดจาไม่รู้เรื่อง
แล้วเป็นคนชอบสวดมนต์ตลอดเวลานะคะ
ก่อนเกิดเหตุพ่อของนายรอนก็อยู่ในบ้านส่วนแม่เนี่ยออกไปทำงาน
แม่บอกว่ายอมรับว่าตกใจมากที่ลูกชายเอาปืนไปยิงนายจำนง
ซึ่งมีศักดิ์เป็นอาแท้ๆมีศักดิ์เป็นอาแท้ๆก็เลยอยากจะให้นายรอนเนี่ย
มาขอโทษญาติฝั่งคุณพ่อด้วยนะคะ
มันดูปกติมันเรียน ออกมานี่ เออโอ้ย พันตรายบอกไม่ถูก ครับ คือ ตกใจไหมฮะ อืม เห็นบอกว่าลูกชายมีอาการป่วยใช่ไหมครับ โดนอะไรอะครับ ครับ รถลมเลยลมมันก็ ฟาดอัตมองแหละถึงมันก็ อืม
อะไรเรื่องบอกไม่ถูกนะมันเด็กบอกกันลั่นลั่นปีนี่นองกันแล้ว
ไม่เรียมปลื้อเลยก็โทษก็ไม่เตรียมก็มันไม่ง่ายใช่ไหม อยากขอโทษ นี่ค่ะ
คุณผู้ชมส่วนความคืบ หน้าเรื่องของ คดีความนะคะมันមាន
พันธุ์ตำรวจเอกสุทัศน์สงสยมเป็นผู้กำกับสพร่อนพิบูลนะคะท่านให้
ข้อมูลบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยก็ยอมรับสารภาพนะคะที่ทำไป
เพราะคิดว่าคือคิดไปเอง
คิดว่าผู้ตายเนี่ยมาทำคุณสัยใส่ตัวเอง
เพราะฉะนั้นแล้วพนักงานสอบสวนก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาไป
หนักสุดก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนอีกสองความผิดก็เป็นความผิดตามพรบออาวุธปืน